ทางไทยรัฐทีวีได้ถ่ายทอดสดหลายชั่วโมงนะครับกลับมาที่นี่ตั้งแต่ในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ
กับการเสียแชมป์ของเดชอำรงสออำนวยสิริโชคครับ
เป็นการเดินทางมีโอกาสมาป้องกันแชมป์ต่อหน้าคนไทยเป็นครั้งแรกนะครับ
ครูมวยจากจังหวัดตรังนะครับเดชดำรง อดีตแชมป์ลุมพินี สามรุ่นนะครับ
ไนโตะ ไม่ให้ทางเดชบรงนั้นได้มีโอกาสลุกเลยครับกอดรัดฟัดเหวี่ยงเดียว

ยอมแพ้นะครับเสียแชมป์ครับ
รู้สึกเสียใจมากที่ทำที่ตั้งใจมาอย่างดี
เพื่อให้เพื่อชัยชนะครั้งนี้
แต่มาแพ้ครั้งนี้เสียใจมากครับ

ขอโทษคนไทยทุกคน
ที่ผมทำให้ผิดหวังวันนี้
ก็หวังว่าจะกลับมาเป็นแชมป์โดยเร็วนะครับ

พิธีกรคนเก่งของเรานะครับ
นั่นก็คือครูตองครับชนพัฒนวิรัชชัย
เจอกับคารินอ่องจากพม่านะครับ

ยกแรกนะครับภูตอง ชนะไปได้ครับ ตอนแรกคาดหวังว่าอยากจะลองเชิงให้มากกว่านี้ครับแต่ดูดูสไตล์ของเขาก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นสไตล์แข็งแกร่งครับ
เชิงแต่เดินบวกต่อยไปสามหมัด ยิ้มไม่สะเทือนเลยก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า เราก็ เอ็ม เอ็ม เอ ใช้ลูกเกมลูกเกมอีกอย่างที่เราถนัดแล้วก็เหนือกว่าก็คือการทุ่มลงไปแล้วก็ทำให้จบด้วยท่า
แผนที่เตรียมมาครับผม ปิดท้ายนะครับ

มวยสากลในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์

เราก็ชนะไปในการเจอกับ

ถึงขั้นกระดูกมือเขาหักเลยนะครับ

ไฮไลท์ให้ติดตามกันในรายการ

ศิลปะการต่อสู้หลากหลายมากจากทั่วโลกนะครับ

เวลาสี่ทุ่มแล้วก็ติดตามการถ่ายสดได้นะครับ
สำหรับศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิป
ทุกเดือนจะมีอย่างน้อยหนึ่งสนามให้ติดตามกันนะครับ